เขายอมเขาให้โอกาสเราเขาให้โอกาสที่จะเป็น คู่รักกับเราได้
เดินทางด้วยกันได้คู่ชีวิตกับเราเนี่ย
เขาบอกว่า ไอ้เรื่องทรัพย์สิน ไม่ต้องไม่ต้องพูดถึงอะไรทั้งสิ้น

อะไรเราไม่มีอะไร เราคุยกันเนี่ยเขายอมเขาให้โอกาสเราเขาให้โอกาสที่จะเป็น คู่รักกับเราได้เดินทางด้วยกันได้
ชีวิตกับเราเนี่ยเขาบอกว่า ไอ้เรื่องทรัพย์สิน ไม่ต้องไม่ต้องพูดถึงอะไรทั้งสิ้น เขาขออย่างเดียวคือหัวใจล้วนๆครับ ไอ้ตัวนี้
ใช่ปัญหาเลยเพราะเพราะว่าผมขอคู่เดินทางชีวิตอะคู่ชีวิตที่เดินทางจากบ้านปลายชีวิตไปอยู่ด้วยกันก็พอ จะหน้าตายังไงไม่ได้ไม่ได้ ไม่
ได้ไอ้นี่ตรงนั้นครับ ถ้าแต่งงานกันจริง ๆ แล้วเราคิดไหมคะว่าเราจะไปพาเขาไปอยู่นครนายกหรือว่าเราจะมาอยู่กับเขาที่สตูลนะคะ คือคือเราคุยกันไว้เบื้องต้นนะครับ เราจะไม่อยู่บ้านกัน เราจะไปทุกอำเภอไปทุกจังหวัดของประเทศไทย จนกว่า
จะครบเราค่อยจะ มาพักที่บ้าน นะครับเพราะว่าเขาเขาไม่อยากอยู่แบบ ให้มันมีอะไรมีกรอบกติกาอะไรเยอะแยะมากมายในชีวิต
ขอบั้นปลายชีวิตเนี่ยขอให้ได้มีสักครั้งหนึ่ง
ได้ใช้ชีวิตที่สมบูรณ์แบบอย่างเงี้ย

ที่เขาทำงานเพลินอยู่ตอนนี้
จนลืมคำว่าความสุขเขาคิดอย่างนั้น